ม้าที่ได้รับการฝึกกับอุปกรณ์ลากจูงและมีความคุ้นชิน เมื่อม้าเคลื่อนไหวได้คล่องตัวแล้วก็จะนำมาเทียมรถม้า โดยเริ่มต้นด้วยการแต่งตัวม้าซึ่งหมายถึงการใส่บังตาและบังเหียน เพื่อป้องกันและควบคุมม้าตื่นตระหนกขณะวิ่งรถม้า
การใส่ป้าอกหรือชุดลากเลื่อน เป็นอุปกรณ์ที่ต่อกับชุดขานม้าสำหรับช่วยในการลากจูง
และการใส่เครื่องหลังซึ่งเป็นอุปกรณ์ประคองสายขับม้าและขานม้าสำหรับการบังคับม้า
เพื่อให้ม้าได้รู้ว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาและหยุด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน